ส่วนบริษัทมีจอนซันนิวทริชั่นประเทศไทยนะคะ

เป็นองค์ประกอบสำคัญในนมแม่นะคะ
ที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองของทารก
เชื่อมต่อเซลล์ได้ถึงสองเท่า
ติดตามรู้จักสารนี้จากรายงานค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย
ต่างให้ความสนใจกับการเปิดตัวนวัตกรรมสารอาหารในนมแม่
สารอาหารที่มีส่วนช่วยพัฒนาการสมองของเด็กแรกเกิด
เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด
ที่สร้างปลอกไขมันหุ้มเส้นใยสมอง
เพิ่มความเร็วในการส่งสัญญาณกระแสประสาท

จะช่วยในกระบวนการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมองได้ถึงสองเท่า
มีจอร์นสันนิวทริชั่นประเทศไทย
ลงในผลิตภัณฑ์นมผงสำหรับเด็กได้สำเร็จ
ให้มีคุณประโยชน์ใกล้เคียงกับนมแม่มากที่สุดค่ะ

มีการพัฒนาการที่ใกล้เคียงนมแม่คือ
ใกล้เคียงเด็กที่กินนมแม่มากขึ้นอีกนะครับ
เพราะสมองของเด็กพัฒนาการสูงสุดในช่วงสามขวบปีแรก
นอกจากการทานอาหารที่สมบูรณ์

ผู้ปกครองยังต้องสร้างสิ่งแวดล้อมให้กระตุ้นพัฒนาการของลูก
เพื่อความสมบูรณ์ของสมองอารมณ์และสติปัญญาค่ะ